กลับมา on tour กันต่อนะคะ ช่วงนี้เราไปรู้จักเมนูอัพเปรี้ยวให้มากขึ้นว่ามีส่วนผสม
และวิธีการทำยังไงบ้างว่าแล้วก็บุกหน้าเตาไปพร้อมกับคุณน็อตเลย
บุกเข้ามาในครัวแล้วขอดูส่วนผสมของอัปเปรี้ยวหน่อยครับว่ามีอะไรบ้างครับเริ่มจากเส้นก่อนเลยเนอะ ค่ะ

เส้นของบ้านเรา แล้วถ้าพม่ามันลักษณะเส้นจะเป็นยังไงครับ ใช่ค่ะ
เป็นอ้วนอ้วนหน่อยคล้ายขนมจีนแบบนี้ใช่ค่ะแต่เป็นเส้นใหญ่เส้นใหญ่
ก็คือหนาหนา อ๋อกลมกลมแต่ว่าเป็นแบนกลมแล้วก็แบนยาวอย่างเงี้ย ใช่ค่ะกลมกลมหน่อย
ใช่ค่ะ อ๋อลักษณะเส้นของทางพม่าก็แตกต่างจากของเราเนอะ
แล้วส่วนผสมอย่างอื่นมีอะไรบ้างครับ ก็มีน้ำมันงาค่ะใช่ค่ะ น้ำมันงานี่เราใส่อะไรลงไปบ้าง
อันนี้มีงาแล้วก็มีกระเทียมนิดนึงค่ะ ใช่ค่ะ ใส่งากับกระเทียม นะฮะมาผสมรวมกัน
ใช่ค่ะใช่แล้วมีอะไรอีกแล้วก็มีถั่วป่นค่ะถั่วป่นนี่ถั่วปกติถั่วลิสงปกติเอาไปป่น
ใช่ค่ะ แล้วก็มีสีหวาน ค่ะ ใช่ไหมครับแล้วมีอะไรอีกครับ ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานนี่ก็ซีอิ๊วหวานปกติ
เลยหรือว่ามีผสม ซีอิ๊วหวานพม่าเหรอ ของพม่าค่ะซีหวานพม่า ค่ะ
คือนำเข้ามาจากพม่าเลยอันนี้ มันแตกต่างจากซีอิ๊วหวานของบ้านเรายังไงอะ ใช่ค่ะใช่
อันนี้มันจะไม่มีกลิ่นค่ะออกหวานหวาน อ๋อแล้วจะทำจากอะไรอะซีอิ๊วขาวของพม่า
น้ำตาลอ้อยค่ะ ใช่ค่ะ น้ำตาลอ้อย แล้วก็ออกมาเป็นซีอิ๊วหวานแบบพม่านะแล้วมีอะไรครับใส่อะไรอีก
แล้วก็โรยอันนี้ค่ะถั่ว ใช่ค่ะถั่วทอดค่ะ โรยถั่ว มันไม่ใช่ถั่วลิสงนะ
ไม่ใช่ค่ะถั่วของพม่าค่ะ ถั่วของพม่านะครับผมแล้วก็โรยลงไปกับนี่ ก็คืออันนี้อันนี้ใช่ไหม ใช่ค่ะ อันนี้ใช่ค่ะใช่
ถั่วคัดพิเศษตาฮกกำจันถั่วเหลืองเหรอ อ๋อถั่วเหลืองถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองพม่านะครับผมอะแล้วกินกับอะไร ถั่วเหลืองของพม่า
นี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลืองนี่เป็นถั่วเหลื
แต่ที่ประเทศพม่านะคะจะไม่รับประทานแบบคันน้ำค่ะ
แต่จะรับประทานแบบสดผัดหรือนำไปชุบแป้งทอด
แล้วรับประทานเป็นกับแกล้มเพลินๆระหว่างพบปะสนทนาของเพื่อนฝูงในร้านน้ำชา

ถั่วมีชื่อของมันไหม?

ถั่วชัวเละชัวเละดาว

ได้เห็นน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเมนูเอาเปรี้ยวก๋วยเตี๋ยวพม่านี้นะคะ

เพราะว่าไม่ได้ใส่เป็นน้ำซุปใส
ใส่กระดูกหรือเครื่องเทศเหมือนอย่างน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเหมือนในบ้านเรา
แต่จะทำมาจากถั่วเหลืองบดแล้วนำมาผสมกับแป้งข้าวเจ้า
ปรุงรสและเพิ่มสีสันด้วยมาซาล่าขมิ้นเกลือและน้ำเปล่า

ก็จะกลายเป็นซุปถั่วเหลืองที่เข้มข้น

ซึ่งที่มาของการใช้ซุปถั่วเหลืองทานกับก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะ
เพราะว่าเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวแบบเจของชาวเมียนมา

เดี๋ยวเราจะลองทานอับเปรี้ยว
อาหารเส้นดั้งเดิมของประเทศพม่าเนี่ยว่าจะเป็นยังไง

ใส่เยอะไหมอะ ไม่ต้องเยอะค่ะ จากนั้นก็
เปรี้ยว เยอะอย่างนี้เลยเหรอ ค่ะ ค่ะ

นี่เสร็จแล้วเหรอ แค่เนี้ย แค่เนี้ย เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้ว ใช่ค่ะกินได้เลย

อาหารเส้นดั้งเดิมของชาวพม่าครับ
หลังจากทำเมนูอัปเปรี้ยวเสร็จแล้วนะคะ
เรามาดูครั้งแรกของการรับประทานเมนูอัปเปรี้ยวจากประเทศพม่ากันว่า
คุณน็อตเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงบ้าง

คนรวมกันอย่างนี้ ใช่ค่ะใช่ค่ะคนให้เข้าที่ก่อน

แล้วปกติคนทานอัปเปรี้ยว
ก็กินเสร็จแล้วก็กินกาแฟแก้วหนึ่งก็โอเคค่ะ
มันก็รสชาติมันมันนะใช่ค่ะน้ำของอัปเปรี้ยวมันมันมัน
คล้ายคล้ายรัดหน้า แต่มันจะเข้มข้นกว่ารัดหน้า ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็จิ้มด้วยอันนี้ค่ะเปรี้ยวหน่อย
แล้วก็ต้องตัดรสด้วยด้วยตัวผักกาดดองเหรอ ใช่ค่ะใช่
อืมเอออันนี้หวานมันน้ำเปรี้ยวก็คือใส่ในนี้ก็ได้
ผสมผสานกัน อะมาดูในส่วนผสมของ ที่เราทานคู่กับอัปเปรี้ยว ผสมก็ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ มีอะไรบ้างครับตรงนี้เอาเป็นภาษาพม่าเลย
จะได้เรียนรู้ภาษาพม่าไปด้วยอันนี้เรียกว่า เต้าหู้จอค่ะ
ภาษาพม่าก็เรียกเต้าหู้จอเลยฮะ อ๋อเต้าหู้คือเต้าหู้เหมือนเรา ใช่ค่ะ
จอคือทอด อันนี้นะฮะ แป๊กกาจ ใช่ค่ะ อันนี้แป๊กก้าจอค่ะ
ก็คือ ถั่ว ถั่วทอด อ่าอันนี้ แปลคือว่าถั่ว จอแปลว่าทอด ใช่ค่ะ
อันนี้ก็มิ้งควายค่ะ ใช่ค่ะมิ้งควายแปลว่าใบบก มิ้งควาย
มิ่งควายจอ อ่ามิ่งควายจอมิ่งควายว่าใบบัวบก จอใช่แล้วค่ะ
จอบัวทอด อันนี้ ใช่ เขาเรียกว่าเจ็ดตุงจอ
เจ็ดตูจอใช่ค่ะเจ็ดตูคือหอมมิ่งควายใบบัวบก
กา พริกจูแม่งควาย เต้าหู้ ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เต้าหู้
อันนี้บูดีจอ ใช่ค่ะ แปลว่าน้ำเต้า บูดีจอ ก็คือน้ำเต้า
ภาษาเมียนมาไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ
ทบทวนกันอีกสักทีดีกว่าว่าของทอดแต่ละอย่างนั้นเรียกว่าอะไรกันบ้าง
เริ่มกันที่เต้าหู้ทอดเรียกว่าวันดาวูจอ น้ำเต้าทอดเรียกว่าบูรีจอ
ถั่วทอดเรียกว่าแปกาจอ ใบบัวบกทอดเรียกว่ามิ้งควายจอ
ว่างๆก็ลองฝึกกันดูนะคะคุณผู้ชม
ใส่อะไรไปบ้าง ใส่เกลือพริกนิดหน่อยค่ะใส่น้ำตาลนิดนึง

ใช่ค่ะมันจะเขาชอบทานเปรี้ยวกันเขาไม่ชอบกินหวานกัน
มันจะเปรี้ยวจิ๊ดๆเขาชอบกัน อืม
จริงคนพม่านี่ชอบกินรสเปรี้ยว

นี่คือรสชาติที่ถูกใจคนพม่าเลย ใช่ค่ะ
ต้องถามประวัติความเป็นมาของพี่ดาก่อนร้านมีชื่อร้านไหม
เขาก็เรียกเล่นๆว่าก๋วยเตี๋ยวพม่าค่ะ
มีกี่เจ้าในตลาดภาวรัฐนี่มีกี่ที่

เป็นคนพม่าเลยเหรอ มาอยู่เมืองไทยกี่ปีแล้ว ใช่ค่ะ
ประมาณได้สิบเจ็ดสิบแปดปีแล้วอะ สิบเจ็ดสิบแปด

ทำไมถึงเปลี่ยนจากการขายผ้ามา
ทำอย่างนี้ดีไหม ก็แม่ก็เลยบอกว่าดีทำเถอะ อืม

ขายไม่ได้ ขายไม่ได้เลยขายไม่ได้เลยบางคนก็บอกว่าไม่อร่อยเลยอะไรอย่าง
ทำไปทำมาดูตอนนี้ก็มีคนก็ชอบกัน
ใครก็บอกว่าอร่อยกว่าพม่าเลย

คนส่วนใหญ่ที่มาทานอัปเปรี้ยวนี่เป็นคนประเทศอะไร พม่าก็มีเยอะนะคะแล้วก็พวกฝรั่งก็กินเป็นมากคือใน
พาหุรัดนี่มีพม่าอยู่เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็ขายลูกค้าที่เป็นพม่า ได้เยอะเลย อ่า เยอะค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ตอน นี้เจ้านายเขาก็กินเป็นกันทุกคนเลย ใช่กินเป็นหมดเลยเขาก็สั่งกันเยอะ คนไทยก็กินกันเยอะ ใช่ค่ะกินกันเยอะ เจ้านายของลูกพม่าก็กินเป็นหมดเลย คนไทยก็กินเยอะ ฝรั่งก็กินกันเยอะ เขารู้จักร้านเราได้ยังไง
ดูในเว็บไซต์ แสดงว่าร้านเราดังเลย ใช่ไหม นิดหน่อย ใช่ค่ะ นิดหน่อยค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับที่จากวันแรกที่เราลองผิดลองถูกจนได้รสชาติของอัปเปรี้ยวที่ถูกอกถูกใจคนไทยและคนต่างชาติ
จนวันนี้กลายเป็นร้านดังของภาวรัฐแห่งนี้

เพราะวันนี้เราทำให้ก๋วยเตี๋ยวพม่าซึ่งเป็นก๋วยเตี๋ยวของบ้านเกิดเรา

กลายเป็นร้านที่โด่งดังของภาวร้านแห่งนี้

อย่างนั้นเดี๋ยวอยากให้เชิญชวนคุณผู้ชมแล้วกันที่ยังไม่เคยทานก๋วยเตี๋ยวพม่าเนี่ยให้ลองมาทานอัพเปรี้ยวก๋วยเตี๋ยวพม่าดั้งเดิมของร้านเรา

ลองมากินก๋วยเตี๋ยวพม่าดูนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากค่ะ

ที่อยากตามรอยรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์

เดินทางมาง่ายๆไม่ยากเลยแหละค่ะ
หลังจากลงสะพานพระปกเกล้ามาทางถนนจากเพชร

ซอยข้างๆห้างอินเดียเอ็มโพเรียม
ให้เดินเข้าไปในตลาดแล้วเลี้ยวขวา
ตรงหลังห้างร้านนะคะจะตั้งอยู่ทางขวามือใกล้ใกล้กับวัดซิกเลยแหละค่ะ